กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้
ที่ครอบครัวของลุงนบจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจมีร้านขายของร้านเล็กได้
สำเร็จหรือไม่นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ลุงจ๋า ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะ

ถ้าวางเรื่องให้ดีวางคนละเรื่องละเรื่องละเรื่องละเรื่อง
ถ้าถูกหมดสี่ข้อเนี่ยหนึ่งล้านบาท ครับผม
พยายามนะครับเอาใจช่วยนะครับ
เชิญลุงนบมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คุณนกเคยดูรายการใช่ไหมครับ ก็เคยดูครับ
ก็จริงแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าเราปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวที่มามากขึ้น
ครับ ลุ้นมากขึ้นสนุกมากขึ้นครับผม
เพราะฉะนั้นสมาธิดีวางเรื่องให้ดีเท่านั้นเองนะครับ ครับผม

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนบ้านศาลา เรื่องที่สองเก็บขยะ เรื่องที่สามนิทานแม่ไก่แดงกับแม่ไก่
เรา เรื่องที่ห้าพัชราแวงวัน ถ้าพร้อมแล้วลุงนบเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องอะไรครับ

เรื่องเก็บขยะครับ
ลุงทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้ว
ประมาณสัก สิบกว่าปีแล้วครับ สิบ

นะครับก็พอเลิกก่อสร้างมาก็หันมาเก็บของเก่าเก็บขยะนี่เลย

ส่วนใหญ่แล้วลุงไปเก็บแถวไหนนะครับ

ลุงจ๋าแล้วพอเก็บมาแล้วเนี่ยก็เก็บเก็บเก็บเก็บ

ส่วนใหญ่ขยะที่ลุงเก็บเนี่ยจะเป็นอะไรประเภทอะไร?

มีกระป๋องเบียร์กับกระป๋อง น้ำอัดลมนิดหน่อย ครับแล้วก็ขวดแก้ว
เอาละครับเราก็มีความรู้เกี่ยวกับอาชีพสัมมาชีพของเราเนอะ

และนี่ก็คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็จะมีกระบะที่ใส่ขยะนะฮะก็จะมีขวดต่างมีกระป๋องน้ำอัดลมนู่นนี่นั่นนะ

แล้วก็จะมีถุงพลาสติกสำหรับแยกขยะนะครับ

แล้วสิ่งที่เรามีนั่นก็คือกิโลชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็จะมีระคังไว้ให้

มีนาฬิกาจับเวลานะครับ

ก็คงต้องทำไปตามกฎกติกาตามเวลาที่เรากำหนด

แต่กติกาและโจทย์นี่ก็คือให้ลุงเนี่ยแยกขวด

นั้นเอง แยกออกมานะครับได้ขวดพลาสติกมาแล้วเนี่ยให้เหยียบเหยียบเหยียบเหยียบเหยียบเหยียบให้มันแบนแล้วก็เอาใส่ถุง

เอาล่ะถ้าอย่างนั้นขอเชิญผู้ช่วยเอาใครบ้างผู้ช่วย ต้องการใคร

น้ององุ่นและน้องใบตองเชิญครับ

หนูอยู่ที่บ้านอาจจะเล่นได้นะลูกแต่ที่นี่ต้องทำเป็นจริงเป็นจังนะลูก

นะช่วยนะลูกจะได้ได้เงินกลับบ้าน ช่วยได้ไหม

เออนะลูกนะพร้อมไหมลูก พร้อมไหม ถ้าพร้อมนะฮะมาฟังโจทย์กติกาให้เข้าใจนะครับว่าโจทย์สำหรับข้อนี้คือ
เก็บขวดพลาสติกโดยให้เหยียบให้แบนและชั่งน้ำหนักให้ได้สองกิโลขึ้นไปภายในเวลา สามนาที
ถ้าทำได้ถือว่าสำเร็จ

เร็วลูกเร็วเร็วเร็วอีกพอแล้วเหยียบทีเดียวพอแล้ว
เหยียบเลยเหยียบ
เอาหนูหยิบอันนู้นออกมาหยิบมาใหม่หยิบอันใหม่มาเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว งุนงุนใส่กว่า เอางุ่นมาเหยียบตรงนู้น
หยิบใบใหม่มาเหยียบหยิบใบใหม่มาเหยียบให้มาแล้วแล้วแล้วไปเหยียบลูกไปเหยียบไปเหยียบ
ไอ้องุ่นหยิบหยิบแต่ขวดหนูหยิบขวดมาเยอะๆหยิบขวดเยอะๆ
ลูกหยิบเยอะๆหยิบให้เยอะๆ ลองชั่งดู เร็วๆๆ

เหยียบอีก

สองแล้ว สองแล้วพอแล้วตีกระดิ่งตีกระดิ่ง
เหนื่อย กูดีก็เหนื่อยด้วย

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันช่วงหน้านะครับ
ลุงนบลุงนบยังไม่หมดหน้าที่ลุงนบจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เอาแม่แจ๋วแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แจ๋วขึ้นมาตอบ

เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะฮะ เรื่อง โรงเรียนบ้านศาลา ครับ
เรื่องนิทานแม่ไก่แดงกับแม่ไก่ลายเรื่องบ้านของเรา เรื่องพัชราแวงวัน
เอาเรื่องพัชราแวงวันครับ
ทำไมเลือกเรื่องพี่เอ๋วัชราพัชราแวงวันครับ
เมื่อก่อนนี้เขาชอบฟังเพลงพัชรา

เชิญแม่แจ๋วมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่แจ๋วทำไมถึงชอบ

เพราะว่าเป็นเพลงที่ชอบ

แล้วเมื่อก่อนนะเป็นยุคของพัชราแวงวัน

คะ อันนี้

ชอบนี่เลยยืนยันเลย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พัชราแวงวัน ไม่เคยร้องเพลงคู่กับนักร้องคนใด

ตัวเลือกที่สาม ดนุพลแก้วการพี่แจ้
ตัวเลือกที่สี่ ยุรนันท์ภมร
ตรีพี่แซม ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับข้อที่
ตัวเลือกที่สี่
รนันพมรมนตรีครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะแม่นะ

เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
รอให้ตอบให้หมดก่อนสี่ข้อ
แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ค่ะ แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้น้ององุ่นขึ้นมาตอบครับ
นิทานแม่ไก่แดงกับแม่ไก่ลายค่ะ
นิทานแม่ไก่แดงกับแม่ไก่ราย
ทำไมเลือกเรื่องนิทานแม่ไก่แดงกับแม่ไก่ลายล่ะครับ

ได้ได้ขอเชิญองุ่นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
องุ่นอยากเล่นเหรอลูกเหรอหนูสั่งแม่ใหญ่ไว้เหรอลูกเหรอ
ว่าองุ่นอยากขึ้นมาตอบคำถามเหรอลูก
ใช่ค่ะ เนย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเรามาตอบคำถามกันเนาะ
งุ่นองุ่นชอบนิทานแม่ไก่แดงแม่ไก่ลายเหรอลูก

หนูมีความสุขไหมเวลาแม่เล่านิทานให้ฟังอะลูก

เอาละ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปกหลังของหนังสือแม่ไก่แดงกับแม่ไก่ลาย
แม่ไก่ถืออะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งไม้ถูพื้น
ตัวเลือกที่สองไม้ขนไก่
ตัวเลือกที่สามไม้กวาด
ตัวเลือกที่สี่แปลงขัดพื้น
แม่เล่าให้หนูฟังทุกวันเลย

ตัวเลือกที่สี่แปลงขัดพื้นครับ

หุ่นจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ใบตองมาตอบ

เหลือเรื่องโรงเรียนบ้านสารากับบ้านของเรา

เคยไปโรงเรียนบ้านศาลา
เคยไป องุ่นเคยไปหรือพี่ใบตองเคยไป
พี่องุ่นกับพี่ใบตอง

ขอเชิญใบตองมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

บ้านสาราเรียนอยู่ชั้นอะไรลูก

ทีมงานเนี่ยบอกกับเรานะครับว่า
โรงเรียนนี้มักจะมีป้ายที่เป็นคติสอนใจเนี่ย
ติดอยู่ตามจุดต่างเยอะมากใช่ไหมครับ
เขาจะติดไว้ตามต้นไม้เหรอลูก

เพื่อเป็นคติให้กับนักเรียนในโรงเรียนเนี่ย
ได้ดูแล้วก็ได้ท่องจำเอาไว้
เอาละฮะใบตอง

คำถามเรื่องนี้คือ เติมคำในป้ายคติเตือนใจนี้ให้ถูกต้องนะครับหนทางที่จะทำงานให้ดีเยี่ยมคือ

ตัวเลือกที่หนึ่งขยัน
ตัวเลือกที่สองทุ่มเท
ตัวเลือกที่สามอดทน

หนูเคยอ่าน

สักครู่เดียวครับ
ขวดพลาสติก โดย

นาที ทำได้